ปัญหาเกี่ยวกับไฟไหม้ป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ

ยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง

แล้วไฟที่มันเกิดขึ้นขยายวงกว้างไปเรื่อย
สร้างความเสียหายมากขึ้นเรื่อย

ดราม่าขึ้นในสังคมออนไลน์นะคะ

จากเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ด้วย
เขามีอาสาไปทำงานด้วย

เพื่อดูความเสียหายเป็นวงกว้าง
และดูว่าไฟมันมีทิศทางไปทางไหน

กับคำพูดของเจ้าหน้าที่
บางส่วนที่บอกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว

มีคลิปขณะที่อาสาไปช่วยกระต่ายป่า
ในขณะที่มันกระโดดหนีไฟป่าด้วย

และขยายรายละเอียดต่อค่ะ

ลังมันนะ

มันหายแผลมันเพราะว่าแม่มันทิ้งไปแล้วครับ

สัตว์ป่ามันก็รักชีวิตนะครับมันน้อยมันเหมือนหูจักไฟครับ
หล่นเข้ากล่องไฟอะกระโดดเข้ากล่องไฟตะกี้โอ้
กระต่ายน้อยตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่เป็นอาสาที่เข้าไปช่วยงานเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะเป็นลูกกระต่าย
และจุดที่มันกระโดดไปเนี่ยมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
มันกำลังวิ่งเข้ากองเพลิงนะคะ
บางส่วนของมันค่ะถูกไฟไหม้ด้วย
เจ้าหน้าที่ที่เขาไปช่วยชีวิตเจ้ากระต่ายตัวนี้
เขาตั้งชื่อให้มันด้วยนะบอกว่าชื่อเจ้าโควิด
แล้วก็ขอเอากลับไปเลี้ยงก่อนและถ้าหายดีแล้วแข็งแรงแล้ว
แล้วจะกลับมาปล่อยในป่าก็คือจุดที่เขาไปเจอนี่แหละ
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะสื่อสู้ฝุ่น
ซึ่งเป็นเพจที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ไฟไหม้ป่า
อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
โดยเป็นเพจของอาสาดับไฟป่าและทีมโรนอาสา
เขาทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐค่ะ

จากเขาให้ข้อมูลแล้วเขามีโดรน
โรนขึ้นบินปุ๊บเก็บภาพ
ต่อมาค่ะวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมา
เพจนี้นะคะย้ำว่าชื่อว่าสื่อสู้ฝุ่น
เขาโพสต์ภาพนี้ขึ้นมาค่ะเป็นภาพมุมสูงถ่ายจากโดรน
จะเห็นว่ามีควันที่เกิดจากไฟที่มันลุกไหม้ที่อุทยานดอยสุเทพปุย
มันพวยพุ่งขึ้นมาแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นภาพความรุนแรงของไฟป่าที่มันกำลังลุกไหม้
รวมถึงภาพของเจ้าหน้าที่ที่ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายเนี่ยค่ะ
คือต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่มีเวลากลับบ้านไปพักเลย
นอนตรงไหนนอนตรงไหนได้นอนตรงนั้นเลย
จากนั้นภาพเหล่านี้ค่ะเกิดกระแสดราม่าขึ้น
ช่วงเช้าสามสิบมีนาคมที่ผ่านมานะคะในเพจเฟซบุ๊ก
โพสต์ข้อความระบุว่าทีมโรนจิตอาสาและทีมร่มบิน
ขอถอนตัวค่ะจากภารกิจบินสำรวจไฟป่า
เพราะผู้ใหญ่สะเทือนใจกับภาพไฟไหม้มุมสูงที่มันเผยแพร่ออกไปทางเพจ
ทำให้สังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมากนะคะ
แต่ว่าหลังจากนั้นผ่านไปแป๊บเดียวค่ะหลังจากที่ข้อความบอกว่าทีมโดรนจิตอาสา
และทีมร่มบินเขาขอถอนตัวจากภารกิจบวกไปหนึ่งชั่วโมงทางเพจค่ะ
โพสต์ข้อความแก้ไขบอกว่ายังไม่มีคำสั่งให้งดนำเสนอภาพมุมสูงไฟไหม้
แต่เป็นการขอความร่วมมือให้ส่งภาพเหล่านี้และรายงานให้กลุ่มเฉพาะกิจเท่านั้น
คำว่ากลุ่มเฉพาะกิจก็คือกลุ่มที่เขาทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐแล้วก็จิตอาสาเนี่ยนะคะ
เผยแพร่ออกสู่สาธารณะค่ะทีนี้เราไปถามข้อมูลที่เกิดขึ้น
ราม่าที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดกับนายธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานชมรมร่มบินอาสาเชียงใหม่ค่ะ
นี่นะคะท่านนี้นะคะเปิดเผยว่าก็เสียใจนะ
เสียใจต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมากเพราะว่าที่ผ่านมาทำงานร่วมกันมาโดยตลอด
ทั้งภาครัฐแล้วก็จิตอาสา ส่วนสาเหตุที่ถูกห้ามบินโดรนคาดว่าน่าจะมาจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าสามารถควบคุมไฟป่าได้แล้วก่อนหน้านี้
แต่ว่าทีมโดรนเอาโดรนขึ้นบินโดยจิตอาสากลับไปพบว่าไฟมันยังลุกไหม้อยู่แล้วก็ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆ
ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะชี้แจงว่าปัจจุบันมีการนำอากาศยานของหน่วยงานต่างๆร่วมภารกิจดับไฟป่าสี่ลำ
เจ้าหน้าที่จึงไม่อนุญาตให้นำโดรนขึ้นบิน โดยไม่ผ่านแผนการบินร่วมกัน เพราะอาจเกิดอันตรายต่ออากาศยานหรือโดรนนะคะ
นอกจากนี้นะคะยังอาจเกิดอันตรายต่อทีมชมรมร่มบินอาสาเชียงใหม่ จนเกิดดราม่าถึงขั้นต้องขอถอนตัวจากภารกิจครั้งนี้
แต่อย่างไร ก็ตามนะคะ อยากให้ทำงานร่วมกันต่อไปช่วยเหลือให้ไฟมันดับก่อนนะคะ
คือภารกิจเนี่ยจะสามารถลุล่วงไปได้นะคะต้องมีความร่วมมือแล้วก็สัมพันธภาพที่ดีระหว่างภาคประชาสังคมกับเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะตอนนี้น้าสาวของดิฉันแท้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เห็นแล้วนี่ก็เลยกังวลกันว่าจะตายจากโควิดหรือว่าพิษฝุ่น
กันแบบหวัดภาวะแล้วนะคะหายใจเข้าไปทุกวันแบบนั้นนะตายผ่อนส่งนะ